วันนี้ผมมาโรงเรียนเรื่องลูกชาย
หลายอย่าง

ผมสงสัยว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวกันมากกว่า

ตอนตอนแรกโรงพยาบาลชุมชนตรวจร่างกาย

แล้วตำรวจก็สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุไฟฟ้าช็อต
ทางครอบครัวก็เอาศพมาบำเพ็ญกุศลอยู่ประมาณเจ็ดคืนคือ

มน้ำตายนะไม่น่าจะไฟช็อตนะ
ก็เลยตัดสินใจเอาศพไปผ่ากับนิติเวศ
สักเจ็ดแปดวันก็ส่งไปผ่าที่โรงพยาบาลนิติเวช
คนละอันกับไฟช็อตเลยแล้วหลังจากนั้นทางพ่อก็ติดตามเรื่องราวมาตลอดทำหนังสือถึงผู้การจังหวัดตรังก็หลายรอบ คดีก็ไม่มีความคืบหน้า

ครอบครัวอยากจะให้มีการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
แล้วก็ล่าสุดก็คงอยากจะให้กองปราบจากส่วนกลางลงไปดูนะคะ
เพราะว่าการกินระยะเวลาจากนับจากวันเกิดเหตุคือแปดมีนาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยอยากได้คำตอบแล้วนะคะ
จริงแล้วถ้าดูแล้วก็จะว่าไม่น่าจะซับซ้อนก็เป็นไปได้
เพราะว่าจริงแล้วคดีนี้ถูกสรุปตั้งแต่ตอนแรกว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าโดนไฟช็อตนะคะ
แล้วหน้าก็จมน้ำลงไปนะคะ
แล้วก็ตอนแรกเลยทั้งตำรวจพื้นที่สพรัศดานะคะในจังหวัดตรัง
รวมถึงคุณหมอท่านแรกเลยก็สรุปไปในทางนี้ว่าเป็นเรื่องของไฟช็อตนะคะ
แต่ทีนี้พ่อกับแม่อย่างที่เล่าในสัมภาษณ์นักข่าวเลยค่ะ
คือเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงร้องให้ช่วยก็เอกใจ
พอเอกใจก็เลยดำเนินการต่างนานานะคะ
จนกระทั่งขอที่จะมีการชนะสูตรอย่างละเอียด อีก
แล้วก็ไปชนะสูตรอีกโรงพยาบาลหนึ่งปรากฏผลออกมาเนี่ย
เพราะว่าโรงพยาบาลหลังที่ไปตรวจชนสูตร
ก็บอกว่ามาจากถูกกระทบ
จากของแข็งกระแทกนะคะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวฉันไล่เรียงรายละเอียดให้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดมีนาคมนะคะ
แล้วก็มีการขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนก่อนหน้านี้
วันนี้เราจัดรายการเรื่องนี้ทางทีมงานของถามตรงๆโทรไปที่สภ.รัศดาสภ.พื้นที่นะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้เรื่องส่งไปอยู่ในส่วนงานของบังคับการจังหวัดแล้ว
ก็เลยโทรไปทางผู้บังคับการจังหวัดตรังรับสายนะคะ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าจากเหตุที่คุณหมอสองท่านสรุปสาเหตุการตายออกมาไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวก็คงจะมีการสอบคุณหมอเพิ่มเติมทั้งสองคน
แต่เรียนย้ำนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมนะคะ
ตอนนี้ที่เขามาร้องเนี่ยตอนนี้คือเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ
วันนี้เราจะพูดคุยกันโดยที่ ทนายรณรงค์ต้องมานะคะ
พาไปร้องที่กองปราบประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ

คุณน้าปฐมภพนมจันทร์สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีครับ
อย่างที่เล่าให้ฟัง แปด มีนาเกิดเหตุนะคะ
ระหว่างนั้นก็มีการขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนมีการชนสูตรใหม่
พอชนสูตรใหม่เนี่ยก็เพื่อที่จะขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนนี่แหละ
เพื่อให้เห็นน้ำหนักว่าทำไมถึงขอใช่ไหมคะ
จนมีการที่คุณหมอจากโรงพยาบาลที่สองส่งกลับไปแล้ว
ว่าผลมันออกมาไม่เหมือนกันทีนี้ก็ตามเรื่องไปเรื่อยจนกระทั่ง มาร้องส่วนกลาง
นี่คนทำหนังสือทำตามตั้งแต่โรงพัก
พ่อแม่เขาไปโวยที่โรงพักไม่รู้กี่รอบแล้ว
ว่าลูกเขาเนี่ยมันมีเหตุสงสัยให้เอาไปตรวจได้ไหม
ก็มาบอกกับทางแม่ว่าต้องเสียเงินนะถ้าเอาไปตรวจอะ อ่า
พอฟังเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีเงินก็เลยไม่ได้ไปตรวจตั้งแต่วันแรก
จนตอนหลังเนี่ยพอทำศพไปจะเผาอยู่แล้วเนี่ย
โชคดีนะที่ทางญาติเขาทางน้าเขาเนี่ยเอะใจก่อน
ศพยกจากโรงเย็นเตรียมเผาแล้ว

ถึงได้ทราบผลว่าถูกทำถูกกระทบด้วยของแข็งไม่ใช่ไฟช็อต
คือตอนแรกคือคุณผู้ชมค่ะคือทางทีมงานก็ได้เอกสารมาจากทางครอบครัวนะคะ
ก็ขออนุญาตขออนุญาตใช้ภาพน้องระหว่างรายการนะคุณแม่ขออภัยนะคะ
แล้วก็ในส่วนของเอกสารที่ส่งมาก็คือไล่เรียงตามลำดับวันเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นว่าตอนแรกถูกสรุปไปแล้วว่าถูกไฟช็อต
ถูกต้องนะคะคุณน้าอันนี้ภาษาที่ฉันนะคะ
คือก็สรุปออกมาเป็นแบบนี้แหละแล้วก็มีการเหมือนกับคืออยากจะทราบสาเหตุการตายโดยละเอียด
มีการส่งตัวไปชนะสูตรใหม่นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ลายลักษณอักษรที่ออกมาจากโรงพยาบาลที่สองนะคะ
ก็คือบอกว่าสาเหตุการตายนะคะบรรทัศน์ที่เขียนว่าสาเหตุการตายคือ
สมองได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกกับวัตถุแข็งไม่มีคมนะคะ
แล้วก็ในเอกสารตัวฉบับที่ว่าเนี่ยลงรายละเอียด อยู่หลายอย่าง

แต่ว่าบรรทัศน์ที่สรุปไม่ตรงกันเอาอย่างนี้ก่อน
สาเหตุที่ทำให้มีการชนะสูตรรอบสอง เป็นอย่างที่เล่าไหมคะคุณแม่
คือเพื่อนบ้านมาบอกว่าได้ยินเสียงขอให้ช่วยก็เลยเอกใจค่ะ
คือถ้าเพื่อนบ้านไม่บอกอาจจะอาจจะเผาศพน้องไปแล้วก็ได้ใช่ไหม

ก่อนก็ว่าในเมื่อไม่ปล่อยไก่ไถไว้ก็ตัดไปเลย
ทางครอบครัวยืนยันว่าไฟช็อตไม่ได้เพราะไม่ได้ปล่อยกระแสไฟไป
ไม่รู้เอากวยจากไหนมา รอด คนได้ อัน อันคือพื้นฐานเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว อ๋อ คุณ นั่น
แล้วข้อมูลต่อไปก็เพื่อนบ้านบอกว่า ผู้เสียชีวิต
คือนั่นพื้นฐานอยู่แล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

ทับไปในทางเดียวกับที่เราสงสัย ครับ ใช่ แสดงว่าตอนแรกที่มีการสรุปกันจากโรงพักพื้นที่กับคุณหมอที่ตรวจรอบแรกไปเลยเนี่ยนะคะว่าไฟฟ้าช็อต

ไม่เชื่อครับไม่เชื่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่ารู้อยู่ว่าไม่ได้ปล่อยกระแสไฟไปแล้วไฟมันจะมาจากไหน ไม่เชื่ออยู่แล้ว อ่า
คุณแม่คุณแม่เป็นคนพบน้องคนแรกใช่ไหมคะ อ่าตอนนั้นคือแม่ได้ยินเสียงหรือว่ายังไงทำไมถึงแม่ไปพบคนแรกคะ ค่ะ
ตอนตอนตอนตอนเที่ยงจะตามไปกินข้าว มาตอนบ่ายเรียกว่าสายไปแล้ว ประมาณ อ่า คือเลยบ่ายไปแล
วายไปแล้ว ไม่กลับมากินข้าวเที่ยง ผิดเวลา ผิดเวลา ผิดเวลาอาหารกลางวัน อ่า ถ้าพูดจริงๆเนี่ยผิดเวลา
แม่เลยเดินออกไปตามเหรอจ๊ะ โทรไปก่อน ผม โทรแล้วครับ ครั้งสุดท้ายก็ประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสอง โทรสาย โทร ไปก่อน อ่า อืม
สายสุดท้ายที่แม่โทรหาลูกผมดูในโทรศัพท์ ก็ไม่รับสายสายกลางอยู่แสดงว่าแม่โทรไปก่อน
แล้วโทรไม่รับสายแม่ก็เดินไปก็ประมาณตอนนั้นก็ประมาณก็เกือบบ่ายสอง
ผมคิดว่าการเหลือก็ไม่เท่าเลย คุณแม่โทรหลายครั้งไหมคะ ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวอ่าทีนี้ แม่ก็เลยตัดสินใจเดินออกไปเจอเออเดินออกไปแล้วเจอ
สภาพที่แม่เห็นภาพแรกคือแบบไหนคะ นอนนอนอยู่ กลางตะลิ่งเอาหัวจุ่มน้ำ
อ่าคือถ้าเราดูเมื่อสักครู่นี้มันสูงเหมือนกันนะ สูงและชัด ค่ะ

แม่เอกใจแวบแรกว่าเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่เอกใจคิดว่าจะเป็นลมอะไรแบบนั้นแหละ
แม่นึกไปอีกทาง นึกว่า นึกไปอีก

อยู่ไกลกันอยู่ไกลกับตัว ห่างจาก

ที่นั่นแหละที่ว่าไฟช็อตไม่ได้เพราะอะไร
แต่ถึงปล่อยกระแสไฟก็จอดไม่ได้เพราะว่าสายมันม้วนอยู่
จ่ายไม่ได้จ่ายงานม้วนอยู่ที่เสา

คืออย่างนี้เหรอคะอย่างนี้เหรอคะ อย่างภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่านี่คุณนัทดูจอนี้ได้ค่ะนี่นี่คุณนัทดูจอนี้ ครับ ครับผม ใช่ใช่ อะไรสาย
อยู่นั่นแหละ จ่ายม้วนอยู่แบบนั้น คือสภาพแบบนี้เนี่ยคือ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

แล้วตอนนั้นน้องอยู่ที่บ้านแล้วเกวนไปโรงพยาบาลแล้วแล้วตั้งคุณหมอ
เห็นว่าหมอตอนนั้นผมไม่อยู่ผมไปแล้วก็ผมกลับไปเปรียบตัว
เห็นหมอบอกว่าไฟช็อตอย่างเดียวเห็นว่าโทรไปตามนิติเวช
ว่าอย่างนี้ต้องเกิดจากตาไกวจอดอย่างเดียว
แล้วตอน แล้วตอนที่ออกไปตรวจก็ไปตรวจที่เดียวกันแล้วทำไมออกมาแบบนี้
คุณหมอรัตดาบอกว่าเขาโตไปนู่นแล้ว
คุณหมอที่โรงพยาบาลแรกคือโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาล อ รัตดา อำเภอ

แล้วคุณหมอเจออะไรคะคุณน้าถึงบอกว่าน้องโดนไฟช็อต

ผิวอะเหรอ ตรงไหนไหม้ ผิวไหม้
ที่ขาที่กับที่หลัง

ผมว่าแผลไหม้เกิดจากอะไร
หมอนิติเวศบอกว่าหมอที่นี่

ประมาณก่อนเที่ยงแล้ว ประมาณสัก สิบโมงก่อนสิบโมงคือสี่ชั่วโมงกว่า
จะพบศพเพราะว่าแกถามว่าพบศพตอน
มาก่อนเชื่อมโมงสาเหตุที่ว่าศพขึ้นสีดำเพราะว่าตอนนั้นอยู่ที่แจ้งไหมผมว่าศพมันอยู่ตั้งอยู่กลางแจ้งแล้วตอนนั้น

อธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงมีรอยไหม้ ครับ

โรงพักแล้วคุณหมอจากโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลรัศดานะคะ

ซึ่งทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ตรวจได้ใช่ไหม

คุณน้าเลยได้คำอธิบายมาจากโรงพยาบาลสงขลาใช่ไหมคะ
อธิบายแล้วให้ใบนั้นรับไอ้รับรองการตายมาให้ ผมมาหนึ่งใบ อ่าอ่า
แล้วแกบอกว่ารายละเอียดเดี๋ยวค่อยส่งตามมาทีหลัง

ค่ะซึ่งในในในสภาพ
แม่ขออนุญาตนะคะมันมีบางอย่างที่ต้องพูดถึง
คืออย่างนี้นะคะคือในสภาพศพภายใน
อันนั้นคือภายในแต่ทีนี้ในส่วนของภายนอกเนี่ยก็ยัง ก็ยังไม่ได้ ไม่มี
ไม่มีพูดถึงเรื่องของรอยไหม้รอยอะไรนะใช่ไหมคะ

จะมีอาจจะมีอาจจะเช่นบาดแผลฟกช้ำนะ คะใช่ครับ
เนื้อเยื่อ มี ไม่มีนะคุณน้า

ทีนี้คุณหมอที่โรงพยาบาลที่สองเนี่ย
ท่านบอกว่าน้องเสียชีวิตมากี่ชั่วโมงแล้ว

ไม่ต่ำกว่า บอกครับ ทิ้งเวลาไป
ทิ้งเวลาหลายวันนี้ยังรู้เลยเหรอคะว่าแบบ

ท่านบอกว่าไม่มีใครทำอะไรได้เพราะว่าต้องไปเข้าไอ้นู้นไว้เข้าไอ้

มีวิธีคอมพิวเตอร์อะไรของเขาทุกเรื่องจะออก

กระเตือนออกไปตรวจที่จ้าอยู่
เดี๋ยวมาลงเดี๋ยวมาลงรายละเอียดเรื่องของโรงพยาบาลที่สองตรวจแต่ทีนี้
การที่โรงพยาบาลแรกนะคะซึ่งเป็นโรงพยาบาล

แต่ว่าคุณหมอท่านไม่ใช่ทางนิติเวศนะ

แต่ผนวกว่าสพโรงพักพื้นที่ก็สรุปร่วมกันเนี่ยนะคะ
ว่าน้องไฟช็อตเนี่ยตอนจังหวะนั้นที่ครอบครัวไม่เชื่อแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วจะส่งไปโรงพยาบาลที่สองเนี่ยได้ไปคุยกับที่โรงพักไหมคะ

ไปคุยว่ายังไงบ้างว่าเราสงสัยอะไรเขาตอบเราได้ทุกอย่างไหม
แล้วกระแสไฟไม่เจอสายไฟแขวนเอาไว้แล้วมันจะเป็นไฟช็อต
ขอไปแจ้งความแจ้งแม่แม่พาผมไปแจ้งความ
บอกเมื่อก่อนไม่ยังไม่ได้ปลาไปทีนะครับยังไม่ได้ปลาที่
ก่อนวันที่สิบห้านะก็ไปแจ้งความ
ผมบอกว่าขอมาแจ้งความ ว่าโดนคนกล้า ได้
เขาได้ยินเสียงร้องตำรวจบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
ให้ผมไปหาหลักฐานมาใหม่ผมว่าถ้าอย่างนั้น
จะขอศพไปป่าพิสูจน์ใหม่
แล้ว รอยพนักงานสอบสวนบอกว่าต้อง เสียค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วเป็นอะไรกับผมผมว่ามันเกี่ยวอะไร
เป็นอะไรกันในเมื่อผู้มีผู้เสียชีวิตครอบครัวก็จะบ้าอยู่แล้ว
ก็ต้องให้พิสูจน์ให้เขาทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นในใจผมนึก
แล้วก็ญาติญาติมาเยอะตอนนั้นญาติญาติบอกว่า
ยังไงก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว เพราะว่านั้นเนี่ยต้องการความจริงอยู่แล้ว
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ตอนตอนแรกที่ตำรวจ
เดี๋ยวให้คุณแม่พักก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเล่าเนาะอ่า
แต่ว่าคุณแม่ก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าตอนนั้นก็สงสัย
ตอนที่เราสงสัยแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะย้ายน้องไปชนะสูตรอีกครั้งนึงเนี่ย
ตอนนั้นได้คุยกับตำรวจแล้ว ตำรวจแนะนำตัวคุณแม่ในฐานะแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ แล้วแล้วเขาพู
กับแล้วตำรวจพูดกับใครที่บอกว่าต้องไปหาพยานหลักฐานมา
เนี่ยก็พูดกับเนี่ยพอไปด้วยกัน แล้วลูกเราอีกคนหนึ่งสามคนมันนั้นไปด้วยกัน

สาวอีกคนนึงด้วยลูกสาวน้องของผู้ตายครับ ไปกันสามคนวันนั้น
อะไรคือการต้องไปหาพยานหลักฐานมาเอง

หรือเกี่ยวไหมเนื่องจากตำรวจเขาเห็นว่า

แล้วก็พยายามจะบอกว่าพ่อแท้ๆหรือเปล่า
ไปเปิดไฟฟ้าแล้วทำให้ลูกโดนไฟช็อตตาย

บอกแบบนั้นเขาบอกว่า
พ่อของของคุณ
ไปไปไปเปิดกระแสไฟฟ้า

ไม่ได้เปิดไม่ได้อะไร
แล้วพ่อว่า ไปเจอเป็นคนแรกพ่อบอกว่า

น้องออกไปเท่าไหร่ถ้านับจากที่คุณน้าบอกเสียชีวิตมาสี่ชั่วโมง

ตอนที่น้องออกมาเก้าโมงคุณพ่ออยู่ไหนจ๊ะ
คุณพ่อไป ไปส่งน้ำยางก็กรีดยางคุณพ่อ
แล้วพ่อกลับมาถึงบ้านกี่โมงจ๊ะแม่จำได้ไหม

แต่แต่ตอนที่แม่ออกไปตามน้องเนี่ยพ่ออยู่บ้านไหม

อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านกับแม่แม่เป็นคนออกไปเองใช่ไหม
แล้วพ่อก็ไม่เคยเล่าเลยใช่ไหมว่าพ่อ
ไปทำสวิตช์ตรงไหนเปิดปิดอะไร
คือไม่ได้พูดถึงเรื่องระบบไฟเลยใช่ไหม

นอนหลับอยู่กรีดยางกลางคืน
เพราะว่าเมื่อคืนตกพ่อก็ตัดยาง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงรอยต่อที่ต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ไม่มีคมคำถามคือว่าแล้วโรงพยาบาลแรกหรือว่าตอนแรกที่สรุปเนี่ยตรวจเจอตรงนี้ไหม
แล้วเมื่อเห็นแล้วเราเอาไปยื่นกับทางโรงพักหรือเปล่า
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาไล่กันอีกทีนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าดูจากตัวเอกสารแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของการตรวจสภาพศพเนี่ยนะคะ
ในการบรรยายของเอกสารในจุดอื่นนะคะมีการพูดถึงตัวสายไฟนะคะ
เขียนเอาไว้ว่าสายไฟต่อตรงมาจากบ้านพักซึ่งถูกใช่ไหมแม่
คือต่อมาจากบ้านใช่ไหมสายไฟที่ว่า อ่าต่อมาจากบ้านนะคะ ใช่ใช่
แต่ว่าเขียนไว้แค่นี้ไม่ได้บอกพฤติกรรมอย่างอื่นเกี่ยวกับเรื่องสายไฟนะคะ
แล้วก็พบรอยไหม้ในจุดต่างของร่างกายแต่ว่าการพูดถึงสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ก็สรุปเป็นถูกไฟฟ้าช็อตทีนี้มาตรวจที่นิติเวชนะคะ ของ สงขลานครินทร์เนี่ย สงขลา
ก็บรรยายเรื่องของฟกช้ำไว้หลายจุดนะคะมีการพูดถึงสภาพศพภายใน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วบรรทัศน์สุดท้ายที่เขียนเนี่ย
ว่าสมองได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกกับวัตถุแข็งไม่มีคม

ผลตรวจจากห้องปฏิบัติการ
และ โอ้เดี๋ยวฉันถ้าจะออกเสียงพี่ขอไป

ไม่พบเลือดออกในเนื้อสมองหรือสมองช้ำอันนี้ข้อหนึ่ง
ส่วนข้อที่สองบอกผิวหนังบริเวณแผ่นหลังปกติ
และไม่พบร่องรอยการเปลี่ยนแปลงทางพยาธิสภาพ

เลยทำให้รู้สึกว่าอ้าวก็มันไม่มีนี่

เรียนเข้าไปถูกจุดหรือเปล่าทนายรณรงค
ตอนที่พบศพวันแรกเนี่ยพ่อเขาก็แย้งตำรวจไปแล้วว่า
สายไฟมันใช่แต่มันไม่ได้เสียบปลั๊กไว้มันจะช็อตได้ไง

พอไปตรวจเสร็จปุ๊บก็สรุปว่าเป็น

คือถ้าดูจากสภาพศพวันแรก

ผมก็ถามหมอว่าอันนี้มันคืออะไร
หมอเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่หมอนิติเวศ

แต่ถ้าเป็นหมอนิติเวชนั่นคือสภาพการเริ่มเน่า อ๋ออ๋อไม่
คือคือพูดชัดเจนถึงเรื่องไฟฟ้าช็อตว่าไม่มีนะ
คือญาติเขาติดใจเรื่องนี้ไงก็เลยต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทีนี้พอพอเสร็จแล้ว
การขอเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง
ส่งไปที่โรงพยาบาลสงขลานคริน
ครั้งแรกครับครั้งแรกวันที่เขาส่งไม้วันที่
วันที่ยี่สิบผมเอามาแล้วก็เขาบอกว่าไม่มี
คือเบื้องต้นแล้วว่าสมองได้รับบาดเจ็บ
ผมก็เลยทำเรื่องไปที่
กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเนื่องจากคาดเคลื่อนหลายเรื่อง
แล้วก็ให้คลายการวิตกกังวลของพนักงานสอบสวน
จากที่กองกำกับการ
แล้วก็พอส่งไปประมาณวันที่ก่อนสงกรานต์
ทางนู้นตอบกลับมาบอกว่า
ให้ขอทราบรายละเอียดก่อน
แล้วทราบรายละเอียดเสร็จแล้ว
จะดำเนินการให้เสร็จ แล้ว ค่ะ
เขาส่งเรื่องมาประมาณวันที่ยี่สิบสาม

วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมหรือว่ามิถุนาครับ

เดี๋ยวขอให้คุณน้าเล่าต่อได้เลยค่ะ
อีกประมาณสักเว้นระยะไปเกือบสองเดือนแล้ว

การแจ้งการตายก็ไม่ได้แจ้งรับรองการตายที่แต่ว่าไปบอกไว้เฉย

นิติเวชก็ว่าส่งมาให้ตั้งนานแล้ว

ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งให้ญาติทราบ
ไม่รู้ว่าความเดือดร้อนของครอบครัวเป็นยังไง
หรือว่าไม่ใช่ครอบครัวของตัวเองและไม่สนใจ

เข้าใจที่รู้สึกว่ากังขา

เนื่องจากว่าพอส่งไปชนะสูตรเสร็จแล้ว

เขาบอกว่าให้รอผลจากโรงพยาบาลก่อน

คุณน้าก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วเอาแล้วยังไงต่อ
ไม่แล้วทำไมไม่แจ้งว่าส่งมาแล้วอ่า
วันนั้นได้รับแล้วว่าเป็นยังไง

แต่ทีนี้ในในข่าวน อนใจได้อยู่ตรงนั้นเลยลาด

ถือว่ามัน ไม่สบายใจแล้ว ไม่สบายใจแล้ว

ทีนี้ค่ะจากเนื้อหาข่าวเนี่ยนะคะ

พยายามจะบอกว่ามีข้อสงสัยว่าเกี่ยวหรือไม่
ว่าคดีนี้ที่อาจจะดูว่าช้าได้เนี่ย
เพราะว่าคนที่สงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ตาย

ตามข่าวบอกว่าคนที่ถ้าจะสงสัยว่าเกี่ยวข้อง
ที่บอกเป็นลูกตำรวจคือเป็นลูกเลี้ยง
คือมีตำรวจท่านหนึ่งนะคะได้สมรสกับผู้หญิงคนหนึ่ง

แล้วน้องคนนี้แหละที่ถูกบอกว่าเป็นลูกตำรวจ

ทำไมเราถึงนึกว่าน้องจะถูกฆาตกรรม
จากคนที่จากคนนี้

ไม่มีการกัดแย้งอะไรมาก่อนดูดูแล้วไม่
ไม่มี ไม่มีศัตรูขัดแย้ง ไม่มีศัตรู

ไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรกับใคร
แม่จ๋าแม่สนิทกับน้องมากไหมคะ

เล่านะแล้วน้องบู้ไหม

ไม่เคยไปไหนไม่ไม่นอนไปนอนที่ไหน
ชอบต้นไม้ชอบต้นไม้ ต้นไม้ ชอบแต่ต้นไม้

คือคุณแม่ทางครอบครัวมั่นใจว่าน้องไม่ไม่มีศัตรู
ไม่มีศัตรูที่ไหน ไม่
ไม่มีใครที่คิดร้าย

หรืออย่างน้อยถ้ามีคือคงไม่ถึงชีวิตใช่ไหม

แต่ทีนี้ที่สงสัยว่าอาจจะเป็นคนนี้เพราะอะไรคะ

แล้วทำไมคนนี้ถึงแบบเราถึงสงสัยขึ้นมา
เพราะว่าไปอยู่ที่เดียวกันที่ภูเก็ต

ไปออกจากบ้านไปอยู่ภูเก็ตด้วยกัน
ในระยะประมาณต้นปีนี้เดือนมกรา
แล้วก็ผู้ตายก็กลับมาเดือนกุมภา
อยู่ที่บ้านไม่ถึงเดือน

เพื่อนคนนี้เพื่อนคนที่ว่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันเลยใช่ไหมค

ก็ แม่น้ำ กั้นแม่น้ำกั้นระหว่าง ระหว่าง

เขารู้จักกันตั้งแต่ อายุเท่าไหร่คะ

บ้านน้องคนนี้กับบ้านคุณแม่เนี่ย
ไปมาหาสู่ไหมคะผู้ใหญ่เนี่ยไปมาหา

แล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมามกราคม
ทำไมสองคนนี้ไปภูเก็ตด้วยกันคะ
ลูกชายไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
ลูกคุณแม่ไปทำงานภูเก็ตแล้วเพื่อนยังไงแล้วเพื่อนตามไปเหรอ?

ก็ตามไปอาศัยอยู่ด้วย

ที่อยู่ไว้ด้วยเห็นข่าวบอกแบบนั้นหาที่อยู่ไว้ด้วยไปถึง

บอกว่าให้ไอ้หมูหาที่อยู่ไว้ด้วย

คือเพื่อนคนนี้ไปหาหมูนะ

คือลูกแม่ไปทำงานเขาแค่ไปอยู่กับลูกแม่อย่างนี้ใช่ไหม

ก็ไปเจ้าบ้านให้อีกหลังหนึ่ง

คนละห้องคนละห้องคือเป็นหลังคาเดียวกันคนละห้อง

ในข่าวนะจ๊ะแม่ในข่าวบอกว่าสงสัยเรื่องหึงหวง

เขา เขาจีบผู้หญิงคน เดียวกันหรือเขายัง ไง คือ ใน ใน ที่
ท่านทนายก็แกะมา อื

เขา
เท่าที่บอกได้อ่าเอาเท่าที่บอกได้

กลับบ้านแล้วก็แฟนของอีกคนนึง

คนไอ้นู่นอยู่ ตำบลเดียว

ผู้ชายอยู่กับนู้นแล้วเกิดมีอะไรกันมา
หมูจะว่ายังไงแล้วมาฟ้องตามแม่

บอกบอกแม่ว่าถามแม่ว่าแม่อ่าถ้า
ถ้าถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาจะจะเจ้าเป็นหมูจะเป็นยังไง
ถามแบบนั้นแหละ ใครถาม
ก็เป็น ไอ้ ผู้ชาย ผู้ ผู้หญิง ตาม เป็น เป็นเป็นผู้ชาย นั่นแหละที่ไป เอาอย่างนี้อ่า
เดี๋ยวสรุป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปให้อย่างนี้เดี๋ยวถ้าผิดบอกนะคะ ผู้หญิง
คือว่าน้องหมูลูกชายแม่ก็มีแฟนใช่ไหมครับ
เพื่อนเพื่อนผู้ชายคนนี้เขาก็มีแฟนของเขา
หมูไปอยู่กับเพื่อนที่ภูเก็ต
แล้วทั้งสองหนุ่มเนี่ยมีแฟนไปอยู่ด้วยป่

ทั้งสองหนุ่มเนี่ยก็ต่างก็มีแฟนไปอยู่
ทีนี้หมูลูกชายคุณแม่กลับมาบ้านจะมาสอบ
แล้วยังไงแล้วแฟนของเพื่อน

ก็กลับมาแล้วแฟนเพื่อนนี่แหละมาพูด
ถึงว่าเอ๊ะถ้าแฟนของหมูนะคะ
กับเพื่อนของหมูอยู่ภูเก็ตด้วยกันเขา

เขาก็กังวลสงสัยว่าเอ๊ะ
จะมีอะไรจะทำยังไง
แล้วยังไงแต่แล้วไงอะ
แต่ที่แกะมาก็ มี หลายเรื่องแต่ เขาก็แค่

มีหลายเรื่องที่ว่าชวนเป็นเหตุฉนวนของการ เสียชีวิตครั้งนี้ผมถือว่าสามคนนี้ ที่ว่ารู้คือเพื่อน ผู้ชาย แล้วก็เพื่อนผู้หญิงแล้วก็แฟน รู้เรื่องการเสียชีวิตเท่านั้นที่สรุปมาแน่นอนเรื่องอื่นไม่มี อืม อันนี้ที่คุณน้าเล่าเนี่ยเนื่องจากว่าในโทรศัพท์เขาคุยกันผ่าน เอ่อแชทใช่ไหมที่เขาอ่าที่เขาแชทกันเนี่ย รู้สึกว่าสี่คนเนี้ยจะคุยกันเรื่องแบบนี้ใช่ไหม ใช่ ที่แกะ มาดูแล้วครับ ที่ อ่าครับ ใช่ใช่ ใช่แบบนี้
แล้วก็สาเหตุสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องหมู

ถ้าไม่รู้เรื่องทั้งหมดแต่ผมว่าน่าจะรู้เรื่องทั้งหมด

คุณน้าคุณแม่คือถ้ามีน้องเขามีสองคู่แล้ว
แล้วสงสัยว่าอาจจะมีปัญหาจากเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ในบทสนทนาที่เขาคุยกันเนี่ยมันมีการทะเลาะกันไหม

เป็นใครทะเลาะกับใครเด็กหมูกับเพื่อนเขา
เป็นต่อเป็นเขาผู้หญิงตัวผู้หญิง อ๋อผู้หญิงกับผู้หญิงทะเลาะกัน
แล้วก็มาทะเลาะกับน้องหมู
เพื่อนผู้หญิงมาทะเลาะกันเรื่องแกวง

คือเราเห็นบทสนทนาที่เขาทะเลาะกันใช่ไหมคะ
ทีนี้ขอถามอีกนิดนึงถ้าไม่อยากให้พูดบอกได้
ที่ทะเลาะกันแรงขนาดเช่น
คูโมโห ด่า

ว่าเนี่ยหมูกำลังทะเลาะกับเพื่อนนะเรื่องนี้
เพื่อนมาพูดแบบนี้มีเรื่องอย่างนี้

เล่าให้แม่ฟังอีกเรื่องบอก บอกว่า
แม่ ถ้าถ้าเวรจะ คบกับไอ้นู้น
เขาจะเอากันกับคนคนนั้นแหละ

แล้วแต่ตัวลูกจะคิดเอาเองเลยลูก
คือมาปรึกษาแม่เรื่องแฟนใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนที่มาปรึกษาแม่เรื่องแฟนเนี่ย
ที่แม่รู้เรื่องนี้ก่อนที่หมูจะเสียชีวิตนานไหม

แล้วตอนที่หมูมาปรึกษาเนี่ยหมูเครียดไหม

ทะเลาะกับเพื่อนแรงแค่ไหนเล่าให้แม่ฟังไหม
ไม่เล่าให้ฟังแต่ว่าบอกว่าเออแฟนเขาถามว่า
ถ้าถ้าจะเอากับแฟนเขา เขา
เขาก็เรื่องความสัมพันธ์เขาอะนะเขามา

แล้วหมูเคยเล่าให้ฟังไหมว่ามีโดนขู่มีอะไรอย่างนี้มีไหม?
บอกเล่าเรื่องเฉยๆว่ามีเรื่องนี้ ค่ะ
แต่ไม่เคยเล่าเรื่องอื่นว่าไปทะเลาะกับใคร
มองหน้าเขม่นกันมีใครมาขู่มีใครไม่มี

ยังไม่มี อะงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอ๊ะแต่ชนวนเหตุมันจะมาถึงขนาดที่
ถ้ามีเรื่องนี้จริงจะนำไปสู่การ
ฆ่ากันได้เลยหรือเดี๋ยวกลับมานะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมนี้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเอ่อ

มีการชนสูตรออกมาแล้วไม่ได้ตรงกันสองรอบนะคะ
แต่จริงแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยรอบแรกที่มีการสรุปว่าเป็นไฟฟ้าช็อตเนี่ย
อาจจะไม่ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการชนะสูตรนะคะ
เพราะว่าคุณหมอไม่ได้เป็นคุณหมอเฉพาะทาง
ทีนี้ญาติเนี่ยสงสัยเอกใจว่าไม่น่าเป็นไฟฟ้าช็อต
ก็เลยมีการขอชนะสูตรอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งผลก็ออกมาไม่ตรงกันจริง
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าจะจะโยงได้จริงหรือไม่
ว่า คดีสมมุตินะคะถ้าเราคิดว่าช้าจะโยงได้จริงหรือว่า
เป็นไปได้ที่อาจจะเกรงใจกันหรือเปล่า เป็นเป็นตำรวจโรงพักนี้ป่ะคะ คุณคุณพ่อน้องเพื่อนเพื่อนน้องหมูอะ ตำรวจโรงพักนี้ อ้าวเหรอคะ แล้วตอนแล้วตอนทำคดี อืม
แบบเวลาเราขึ้นไปโรงพักเจอคุณพ่อไหมเจอคุณพ่อเพื่อนเขาไหมคะ
ไม่ได้เจอนะไม่เจอครับอ่าไม่ได้เจอทีนี้หลังจากที่เอ่อเกิดเหตุการณ์
ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้ คิดว่าคงรู้แล้วว่า
หมูเสียชีวิต รู้แล้ว อ่ามาไหม ไม่มา ไม่มา โทรมาไหมคะ ไม่ไม่โทร
ตามปกติเขาไปมาหาสู่กันไหมเด็กคนนี้หมูไปบ้านเขาเขามา
บ้านหมู ไปมาหาสู่กัน อืมไม่มาเลยเหรอคะ ฝากใครมา ครับ ไม่มาเลย
ถามหรือฝากใครมาบอกแบบแม่เสียใจด้วยทำไมหมูเป็นอะไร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

แฟนหมูมาแต่สองคนนู้นไม่มา

แล้ว ตอนนี้น้องน้องผู้ชายเพื่อนหมูนี่อยู่ไหนคะ
ไม่ทราบครับไม่ไม่ไม่มา ไม่ทราบ

แล้วแฟนของเพื่อนหมู ก็ไม่ติดต่อมา

อ่าทีนี้ตัวตัวน้องผู้หญิงที่เป็นแฟนกับหมูเนี่ยมาไหมคะ

มา ที่ที่ขวัญถามเนี่ยคือตั้ง
ที่ที่ฉันถามนี่ก็คือตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย

ตั้งแต่หมูเสียตั้งแต่มีนาเพื่อนเขาไม่มา

ไม่มา ทั้งสองคนไม่โทรติดต่อมา

อะมาที่แฟนหมูนะคะ

แล้วได้โทรมาหาแม่เรื่อยอีกไหม

แล้วแฟนหมูเนี่ยนะคะได้มาเล่าให้แม่ฟังไหมว่า

หมูเคืองอยู่กับใครมีใครเคยขู่หมูไหม

เพราะแฟนเขาก็น่าจะรู้เรื่องหมูไม่น้อยนะคะ

ที่น้องแฟนของน้องหมูมาเนี่ยนะคะ

เขาคิดว่าไฟช็อตหรือเขาคิดว่าโดน

ก็บอกว่าแม่ไม่ใช่ไฟช็อต

ร่างกายหมูแข็งแรงไม่ไม่เป็น

น้องผู้หญิงเนี่ยมาวันนั้นเลยใช่ไหมคะ

ถัดจากที่คุณแม่ไปพบหมูกี่ชั่วโมง

อีเจ๊บุ้งอะ
มาตอนที่ว่าผ่าศพ ประมาณ

ซึ่งก่อนหน้านั้นน้องผู้หญิงคนนี้อยู่ไหน

เหมารถมาจากภูเก็ต เขาบอกว่า อ๋อ

ย่อมจะสงสัยได้หลายเรื่องนะคะ
ทีนี้เรื่องมันดำเนินมาถึงตรงนี้แล้ว

อย่างตอนนี้เรื่องอยู่ที่กองบังคับการจังหวัด
จังหวัดอาจจะยังต้องทำงานต่อก่อนไหมคะ

แล้วผ่านมาหกเดือนทำไมไม่สอบล่ะครับ

ขึ้นไหมแล้วพอหลังจากผลนิติเวชของออกมาเนี่ยเอ๊ะมันมีปริมาณแอลกอฮอล์
สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก่อนตายเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้ากับใครหรือเปล่าหามาซิ
แล้วได้เก็บหลักฐานเอาไว้ไหมว่าในรอบที่เกิดเหตุเนี่ยเอาศพมาทิ้ง
ตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าศพเนี่ยมันเสียชีวิตมาสักพักหนึ่งแล้ว

คืออาจจะไม่ได้เกิดเหตุตอนนั้น

ถ้าตรวจไว้มันก็จะมีหลักฐานแต่ถ้าไม่ตรวจไว้ก็จะไม่เหลืออะไรเลย
แต่ทีนี้ตอนที่เพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงน้องขอร้องขอความช่วยเหลือ

เพื่อนบ้านเนี่ยบ้านห่างจากตรงจุดที่หมูอยู่เยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ที่อยู่ใช้เวลาก็ใกล้กว่าเพื่อนที่
เขาได้ยินเสียงหมูคนเดียวหรือเขาได้ยินเสียงคนอื่นด้วยคะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว ร้องอยู่นานไหม
ร้องอยู่นาน หลายครั้ง หลายจนหนวกหูอะหลายครั้งเหรอคะ
จนหนวกหูเลย อืม จนจนถึงตอนนี้ถ้าเอาเอาความรู้สึกคุณแม่นะคะ
เท่าที่เราทราบมาเนี่ยคือแม่มั่นใจว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายแน่
นี่เพราะว่ากันมีเสียงดังอย่างนั้นทำร้ายนี่เลย

และก็สงสัยอยู่ไม่กี่คน

ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้เราได้เล่าให้ตำรวจฟังแล้วใช่ไหมคะ

ตำรวจสอบไปกี่ปากแล้วตั้งแต่เกิดเหตุ

แม่ปากนะแล้วก็แฟนปากนะ
แล้วก็คนใกล้เคียงปากนะ

ทีนี้เรื่องนี้ที่เล่าให้ฟังไป

ในบริเวณนั้นมีจุดไหนที่มันมีกล้องวงจรปิด

นใกล้บ้านถนนในหมู่บ้านอะไรมีไหมค

นวนเนี่ยใครทำหรือว่ากองไว้อย่างนั้นแล้วก็ไม่บอกญาติว่าไม่มีคนรับผิดชอบ

ไม่รู้ย้ายไปไหนอะแต่ก็ไม่ได้มีคนทำอะ
เรื่องนี้เนี่ยไปร้องกองปราบนะคะเดี๋ยวคงมีการติดต่อกัน
แต่ดูแล้วเนี่ยทางกองบังคับการจังหวัดเนี่ยยังทำงานอยู่นะคะ

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าหรือยิ่งไม่คืบหน้า
เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงแต่ว่าเบื้องต้นขอบคุณมากเลยคุณแม่วันนี้ที่มาเล่าให้ฟังนะคะคุณ น้าด้วยนะคะเดี๋ยวทนายรณรงค์ตามให้นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราตามกันต่อนะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของรายการ ครับ ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ยังมีอีกหลายข่าวที่ต้องตามกันต่อจริงๆสัปดาห์นี้มีอีกหลายข่าวนะคะที่ต้องตามกันทั้งคดีเก่าคดีใหม่ด้วย